อุปกรณ์ที่ใช้ในงานตีมีดจะมีหลากหลายประเภทเช่นค้อนมีทั้งชนิดเล็กและชนิดใหญ่
ที่จะเรียกว่าพะเนินใช้สำหรับการตีเหล็กขณะเหล็กร้อน
คีบจับเหล็กใช้ในขณะนำเหล็กไปเผาไฟ
เหล็กสกัดใช้ตัดเหล็กให้ได้ขนาดและรูปทรงตามความต้องการ
ทั่งสำหรับรองเหล็ก และไม้ธรณีสำหรับวางทั่ง
ทวายสำหรับใช้รองตีเหล็กด้ามบ้อง
ตะไบใช้ตกแต่งคมมีด
เตาไฟสำหรับเผาเหล็กให้แดง
และอ่างน้ำสำหรับการชุบคมมีด
และอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาช